แต่ว่าเรื่องของการดูแลเด็กเนี่ย
บางทีบางบ้านไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลเด็ก
ก็อาจจะอาศัยเจ้าตัวนี้ในการดูแลน้อง
แล้วน้องทำอะไรกับเจ้าตัวนี้ไปดูค่ะ
โอ้
หมาลายอะไรเนี่ย หมาลายดาว

โอ้โหลายดาวเป็นลายด่าง
ดาวเต็มตัวเลย ตัวไปเลยแล้วดูหน้าหมา
ดูหน้าน้องหมาตัวนี้เอือมระอาสุดไปเลยนะ
แต่ก็เชื่อว่าน้องหมากับน้องผู้หญิงคนนี้คงจะคุ้นเคย

ก็คือน้องจะเล่นอะไรก็ปล่อยให้เล่นไปเลย
เออหมาไม่หือไม่อือทั้งนั้นแล้วดูหน้าน้องมีความสุขจริงนะ

ตัวเองจะได้ไม่ต้องมาเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้
ดูสายตามัน โอ้ก็เดาไปนะเออแต่จริงๆมันอาจจะ happy ก็ได้ที่มีคนมาเล่นกับมันใช่ไหม